นี้เกือบเกิดเหตุการณ์สลดเนื่องจากว่าไม่รู้ใครฉลองปีใหม่
ไปยิงปืนขึ้นฟ้าไปตกใส่บ้านหลังนึง
เฉียดหัวเด็กห้าขวบไปนิดเดียว

ถ้าเกิดว่าใกล้อีกนิดนึงนี่โดนหัวน้องแน่
คุณผู้ชมครับเนี่ยบ้านหลังคาเป็นรูลงมาแบบนี้
เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองเข้าไปตรวจสอบเหตุการณ์
เกิดขึ้นในบ้านหลังหนึ่งครับที่หมู่บ้านต้นชมพู่
หมู่แปดตำบลวังใหม่อำเภอป่าบอนที่พัทธลุง
บนฝ้าเพดานเดี๋ยวคุณผู้ชมจะเห็นจะมีรูโบฝ้าหลุดลงมา
เพราะว่ากระสุนทะลุลงมาครับ
คนในบ้านช่วยกันค้นหาหัวกระสุนเป็นชั่วโมงนะฮะคุณ
ไปพบเป็นกระสุนปริศนาจุดสามแปด
เจ้าของบ้านเอาแก้วไปครอบไว้ก่อนไม่มีใครกล้าจับเดี๋ยวจะมีลายนิ้วมือ
ตำรวจก็ไปเก็บเพื่อไปตรวจสอบว่าเป็นของใคร
ไปสอบถามเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเที่ยงคืนพอดิบพอดี
เลยไปนิดหนึ่งลูกชายของบ้านนี้อายุห้าขวบ
นอนอยู่ครับนอนอยู่แล้วก็ย่านอนบนโซฟาลูกชายก็นอนข้างกัน
มาแบบนี้ทะลุหลังคาทะลุฝ้าลงมาและเป็นจุดที่เด็กนอนอยู่กับย่าพอดี
คมกระสุนเฉียดหัวเด็กกับย่าไปนิดเดียวคุณผู้ชม
ลุกขึ้นมาร้องด้วยความตกใจสุดขีดเพราะว่าไม่แน่ใจว่ากระสุนโดนหลานหรือเปล่า
ตกใจแต่หลานยังหลับอยู่ยังไม่รู้เลยว่ากระสุนเฉียดตัวเองไป
ทีนี้เจ้าของบ้านก็มาคุณนุโอ้โหตกใจแทบเป็นลมเลย
แม่เองก็แทบเป็นลมตัวคุณนุเองก็แทบเป็นลมโชคดีเหลือเกิน
กระสุนเฉียดหัวลูกชายไปนิดเดียวก็รีบแจ้งตำรวจฝ่ายปกครองเข้ามาตรวจสอบ
ก็เลยคาดกันว่าน่าจะเป็นคนยิงปืนขึ้นฟ้าฉลองปีใหม่เพราะมันเลยเที่ยงคืนมาแป๊บเดียว
แล้วกระสุนร่วงใส่หลังคาบ้านนี่แหละครับนะฮะจริงแล้วเนี่ยถามคุณนุ้ว่า
ในบ้านมันเคยเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้มาก่อนไหมในหมู่บ้าน
คุณนุเขาบอกว่าคนแถวนี้เกิดขึ้นแบบนี้บ่อยนะครั้งนี้เคราะห์ดีนะที่ลูกผมไม่เป็นอะไร
แต่ว่ามีเด็กนับสิบคนที่ไปฉลองกันในหมู่บ้านนี้นะฮะแล้วน่าจะเป็นเด็กกลุ่มนั้นหรือเปล่ายังไม่ทราบ
พอเสร็จสับปั๊บก็แยกย้ายกันกลับได้ไปนะไม่นานนะฮะมันก็มีกระสุนมาเขาบอกว่าโชคดีนะ
ไม่งั้นนะน่าจะมีเด็กสักคนอาจจะตกเป็นเหยื่อของคมกระสุนก็ได้หรือกลายเป็นเหตุสลดก็ได้
หรือเป็นผู้ใหญ่ยิงอันนี้ก็ยังไม่ทราบที่แน่ตอนนี้นะการยิงปืนขึ้นฟ้าคุณผู้ชมจำไว้มันผิดกฎหมายนะครับ
มีโทษถ้าเกิดว่าจับได้ติดคุกเป็นสิบปี
ถ้ามีคนเจ็บคนตายอัตราโทษหนักมากกว่านี้

ย้ำแบบนี้อย่ายิงปืนขึ้นฟ้าฉลองเทศกาลใด

มันตกใส่บ้านคนใส่คนมันก็เป็นโทษตามกฎหมายตาม
มานะครับ มันมาจากไหนเนี่ยวัฒนธรรม